กระจองงองเจ้าค่ะเอ๋ย
บอกเลยชุมชนไหนมีของดี
การันตีว่าชุมชนนั้นมีรายได้
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำกระนองเต็มตลิ่ง
เราทั้งหลายชายหญิงมือเป็นระวิงเพราะทำกระทง ฟังไม่ผิดหรอคะ
คุณผู้ชม เพราะว่าปีนี้ที่นี่เขามีออเดอร์สั่งกระทงเปลือกข้าวโพดมากถึง

ล้านใบจ้า
ไปลุยกันเลยที่ชุมชนบ้านลานเพชรตำบลลานดอกไม้ตกอำเภอโกสัมพีนคร
ชุมชนแห่งนี้เขาผลิตกระทงจากเปลือกข้าวโพดมานานถึง ยี่สิบ ปี
ว่าแต่เอ๊ะทำไมเขาถึงใช้เปลือกข้าวโพดในการทำกระทงขาย
ส่วนใหญ่แล้วหมู่บ้านของเราเนี่ยเป็นชุมชนเกษตรกรอยู่แล้วนะคะ
ว่ามีเปลือกข้าวโพดที่ทิ้งไว้เป็นจำนวนมาก
เราก็ได้มาประยุกต์สร้างรายได้
โดยการนำสิ่งวัสดุเหลือใช้มาสร้างให้เป็นประโยชน์
โดยเป็นกระทงจากเปลือกข้าวโพดดังที่เห็นเนี่ยค่ะ
กู๊ดไอเดียสุดๆไปเลยจ้า
ไม่เพียงแต่เปลือกข้าวโพดเท่านั้นนะคะ
วัตถุดิบที่นำมาทำกระทงล้วนเป็นวัสดุจากธรรมชาติ
เช่นดอกย่ามุ้งที่นำมาตากแห้ง
ย้อมสีประกอบเข้ากับฐานที่ใช้เปลือกมะพร้าวแห้ง

จากนั้นก็ประดับตกแต่งใส่สารพัดของกุ๊กกิ๊กลงไป
เท่านี้ก็ได้กระทงที่สวยงามแล้วจ้ะพี่น้อง
ซึ่งวันลอยกระทงที่จะถึงนี้

นายกอบตลานดอกไม้และชาวบ้าน

เร่งทำกระทงส่งขาย
ซึ่งราคาก็มีตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงห้าร้อย บาท
แล้วแต่ขนาดและลวดลาย
โดยจะส่งขายทั้งตลาดเล็กตลาดใหญ่

ที่ตอนนี้แห่กันสั่งกระทงเปลือกข้าวโพด
จนมียอดสั่งซื้อแล้วถึง หนึ่งล้านใบ

ชาวบ้านเขาทำกันทันเหรอคะเนี่ย
พี่น้องในชุมชนนะคะของตำบลลานดอกไม้ตกเนี่ย

ที่ได้มีการทำกระทงจากเปลือกข้าวโพด
ซึ่งปีนี้แต่ละครัวเรือนผลิตกระทง

ถือว่าเป็นรายได้หลักของชาวบ้านเลยนะคะ
เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดง
วัยสรงวัยสรุ่นไปจนถึงผู้สูงอายุ
ต่างก็มีรายได้เข้ากระเป๋าหลายแสนบาทเลยทีเดียวจ้า
ในเมื่อชุมชนบ้านลานเพชรเขามีของดี
ซุปเปอร์ชุมชนจึงการันตีให้ว่า
มีรายได้ รวยรวยรวยแน่นอนเด้อจ้า